กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกที่เพจ เฟซบุ๊ค เขามีการแชร์ออกมานะคะ
เป็นคลิปที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
คือตอนแรกเข้าไปทำทีเหมือนว่าจะเลือกซื้อของ
แต่ไม่ใช่ค่ะเดินมาที่เคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ
แล้วใช้มีดที่ตัวเองพกมาด้วยเข้าไปจ้วงแทงพนักงานสาว

คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็การตั้งคำถามเยอะเลยทีเดียวนะคะ

ตอนที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาเนี่ยตอนที่ทำทีเหมือนว่าจะไปเลือกซื้อของ
คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเล่าพร้อมกัน
อะเนี่ยนะเข้ามาเอามีดยื่นออกมาเนี่ย
พอเขารู้ตัวจะกระโดดหนีออกไปคือคนเจ็บจะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์
ปรากฏว่า พนักงานที่เป็นเพื่อนร่างทวมมาค่ะ
ไม่แน่ใจคือชาวเน็ตบอกว่ามุมหนึ่งก็มองว่าเธอตกใจ
ก็เลยดึงเพื่อนมาเป็นเกาะกระบังไม่ให้ตัวเองโดนแทง
หรือไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนลูกหลงอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะ
เนี่ยพนักงานที่ร่างทวมเนี่ยที่ไม่ได้โดนอะไรเนี่ยนะคะ
เขารู้เห็นเป็นใจกับคนร้ายหรือเปล่า ล็อกให้เป้านิ่งหรือเปล่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าตำรวจบอกว่า
เรื่องนี้ไม่น่าจะยากนะคะทีนี้เนี่ยพอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้น
นักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบท้องที่ที่เกิดเหตุจนกระทั่งทราบว่า
พนักงานผู้หญิงคนนี้ผมสั้นคนนี้เนี่ยนะคะ
ถูกแทงบริเวณท้องเย็บด้วยกันเนี่ย
หกเข็มหกแผลด้วยกันเนี่ยนะคะ แต่อาการล่าสุดเธอปลอดภัยแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรีบติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ส่วนปมของการก่อเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของความแค้นส่วนตัว
เพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
คือตอนที่แทงเสร็จเนี่ย รีบวิ่งออกไปจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ได้มีการขโมยทรัพย์สินไม่ได้มีการขโมยเงินในเคาน์เตอร์แต่อย่างใด
ตำรวจก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์
น่าจะเป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัวที่มีต่อผู้หญิงผมสั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เดี๋ยวรอตำรวจนะคะว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เมื่อไหร่